คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่บุรีรำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ออกมา
ขอโทษแล้วนะคะออกมายอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาด
เป็นความผิดพลาดครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
กลับได้สองเข็มข้างละเข็มในวันเดียวกัน
แต่ว่าคนที่รับวัคซีนไปคุณแม่วัยเจ็ดสิบก็ตอนนี้อาการแข็งแรงดีอยู่นะคะ

ใช่ค่ะคุณแม่ที่ใส่เสื้อสีแดงค่ะ
อ๋อนี่วันนี้ก็ยังดูยังดูแจ่มใสอยู่
ใช่เพราะหลายคนเป็นห่วงว่าจะมีอาการอะไรไหม
ลูกชายเขาพาพ่อแม่ไปฉีดวัคซีนไงคะ
สนามฟุตบอลช้างอารีน่าบุรีรำสิบสี่สิงหาคม
แรกเขาฉีดซีโนแวคกันไปก็ต้องฉีดไข้
เข็มสองไปฉีดแอสตราเซเนก้าแต่วันนั้นคนเยอะ
ลูกชายเข็นรถให้พ่อแม่พลัดหลงไป
แต่ลูกชายก็กะว่าเออไม่เป็นไรแม่แข็งแรง
มีเอกสารอะไรติดตัวเอาไว้อยู่แล้ว
ปรากฏว่าแม่เดินมายิ้มมาเลย
มาบอกลูกชายอวดลูกเลยว่าแม่ได้ตั้งสองเข็มแน่
แม่ได้สองเข็มเลยแขนซ้ายแขนขวา
ล่าสุดวันนี้ค่ะทันตแพทย์จิรศักดิ์ทิพย์สุนทรชัย
รองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
ออกมายอมรับในความผิดพลาดนี้บอกว่านี่เป็นครั้งแรกจริง

หลังจากฉีดเสร็จแล้วเนี่ย ตามขั้นตอนเนี่ย
คุณยายจะต้องเดินไปจุดลงเวลานะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะ สังเกตอาการนะครับ
ว่าหลังการฉีดมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ
ซึ่งแพทย์และพยาบาลก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าบังเอิญคุณยายท่านอาจจะอายุมากแล้วนะครับ
ก็อาจจะ หลงลืมลืมนะครับ
อาจจะไม่ได้เดินไปตามจุดที่กำหนด
ไม่เข้าใจด้วยว่าจะต้องฉีดแค่เข็มเดียวนะครับ
แล้วก็เห็น เจ้าหน้าที่ซึ่งคงจะต้องถามว่า คงจะได้ถามว่า
ได้ฉีดหรือยังอะไรต่างแล้วคงจะสื่อสารกัน
ไม่อาจจะไม่เข้าใจกันนะครับก็ไปรับการฉีดอีกเข็มหนึ่งนะครับ
เคสนี้ก็เป็นเคสแรกที่ ที่คุณยายได้รับสอง สองเข็มนะครับ
ซึ่งเราก็ได้กลับมาทบทวนนะครับว่า เราจะแก้ไขจุดไหน
นี่นะคะก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดในลักษณะแบบนี้
ตอนนี้แก้ไขระบบแล้วจะไม่ให้เกิดซ้ำอีก
แล้วก็ยืนยันว่าจะดูแลอาการคุณแม่วัยเจ็ดสิบท่านนี้อย่างใกล้ชิด

ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาในแพทย์นพดลพิษณุวงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรอง
ก็ไปเยี่ยมคุณแม่นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยนะคะ
โต๊ะแรกเขาก็เรียกยายยายสมหวังมาเอา หนังสือก็มาเอาเอกสารก่อนว่างี้ที่ก็ฉันก็กลับไป
ยายสมหวังแม่นนะว่ะใช่ค่ะเอายายเอาหนังสือนี่แล้วก็ไปสแกนบัตรเด้อว่ะ พอจะสแกน
ให้แม่สองเข็มลูกว่ะ อ้าวแม่นี่จะเผาพระไม่มุกวะ คนกระบานก็มีเนาะ เออที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ก็ จ้า แข็งแรงค่ะ
เวียนหัวนิดหน่อย มึนหัวนิดนิด

นี่นะคะก็ยังแข็งแรงสดใสยิ้มได้อยู่นะคะ

ลูกชายก็บอกว่าตอนนี้คุณแม่ปกติดี
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
คือคุณแม่บอกว่าพอฉีดเสร็จแล้วข้างหนึ่งใช่ไหมคะ

คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าต้องเดินไปจุดไหนต่อ
แล้วมีเจ้าหน้าที่มาถามว่าคุณยายมาฉีดวัคซีนเหรอ
คุณยายก็บอกใช่มามาฉีดให้เลย

คือสุดท้ายเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดก็เลยบอกว่า
เรียนคุณตาคุณยายทุกท่านผู้สูงอายุทุกท่านเวลาไปฉีดวัคซีนนะคะ
ในหนึ่งวันที่ไปฉีดนะคะฉีดได้แค่เข็มเดียวนะคะ
คือบางทีเนี่ยเวลาถามเวลาสื่อสารอาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน
บางทีถามแล้วคุณยายคุณตาอาจจะบอกว่าอ๋อฉีดสองเข็มก็นึกว่าทั้งหมดอะ
คือต้องฉีดสองเข็มใช่ไหมเข็มแรกเข็มสองเว้นระยะห่างครับ
แต่ถ้าเกิดแบบไปแล้วได้สองเข็มนี่คือผิดแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝากบอกว่าจะได้เข้าใจกัน
อาจจะฟังจากลูกหลานว่าต้องฉีดคนละสองเข็ม
แต่มันต้องเว้นกันนะฮะ ต้อง เว้นกันนะครับ ใช่ ค่ะ